สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยค่ะ
ท่านประธานค่ะดิฉันขออภิปราย
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศ
ในประเด็นความสิ้นหวังและความและทางตันของงบประมาณค่ะ
โดยดิฉันจะขอนำเสนอเป็นขั้นบันไดของทางตัน
ซึ่งก็จะทำให้เห็นภาพว่าถ้าประชาชนคนหนึ่งที่เขาจะต้องทำมาหากิน
และดำเนินชีวิตภายใต้การบริหารของรัฐบาลนี้
เขาจะต้องเผชิญกับงบประมาณทางตันอย่างไรบ้างค่ะ
ภาพที่หนึ่งนะคะขอสไลด์ด้วยค่ะ
ฉันขอเริ่มจากปัญหาหนี้สินของคนไทยซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ
และขอนำเอาข้อมูลจริงของหมู่บ้านโนนเจริญศิลป์ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร

ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ลงไปสำรวจข้อมูล
เพื่อศึกษาและหาแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้เมื่อสามเดือนที่ผ่านมา
หมู่บ้านนี้มี สองร้อยสามสิบหก ครัวเรือน
ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม
ทั้งหมู่บ้านมีหนี้สินรวมเจ็ดสิบหกล้านบาท
ค่ะหนี้เฉลี่ย สามแสนสองหมื่น บาทต่อครัวเรือน
ประชาชนต้องเผชิญกับรายรับไม่พอรายจ่ายค่ะ
เนื่องจากค่าจ้างเติบโตช้ารายได้ไม่แน่นอน

นอกจากนี้เรายังพบข้อมูลที่น่าสนใจมาก
นั่นก็คือภาวะหนี้ที่อยู่ผิดที่ผิดทางค่ะ
จึงมีการค้นหาสาเหตุแล้วก็พบว่าช่วงที่ผ่านมา
สถาบันการเงินเข้มงวดกับการปล่อยหนี้ธุรกิจมากขึ้น
เมื่อประชาชนต้องการลงทุนค่ะต้องการทำมาหากิน
แต่ไม่สามารถเข้าถึงช่องสินเชื่อธุรกิจได้
ประชาชนจึงต้องเข้าสู่สินเชื่อบุคคลค่ะ
ซึ่งมีดอกเบี้ยที่สูงกว่าหมายถึงต้องจ่ายส่วนชดเชยความเสี่ยงสูงขึ้นค่ะ
เป็นการซ้ำเติมภาระที่ประชาชนต้องแบกรับ
สภาวะที่เขาก็ยากลำบากมากอยู่แล้วค่ะ
ปัญหาหนี้สินคือความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ของประชาชน
ค่ะกระทรวงการคลังซึ่งมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ
ก็ไม่ได้จัดสรรงบประมาณสำหรับแก้ไขปัญหาสำคัญนี้เลยค่ะ
ท่านประธานค่ะสิ่งที่รัฐบาลควรจะต้องเร่งทำก็คือ
ปรับโครงสร้างสถาบันการเงินเพื่อย้ายหนี้ที่ไม่เป็นที่ไปเพื่อย้ายหนี้ไปเป็นสินเชื่อที่ก่อรายได้ค่ะ
เพื่อสร้างโอกาสให้ชาวบ้านได้ทำมาหากิน
นี่คือความหมายของงบสิ้นหวังค่ะ
เพราะรัฐบาลไม่ได้ใช้งบประมาณเพื่อแก้ปัญหาสำคัญของประเทศและของประชาชน
ต่อมานะคะเมื่อประชาชนเมื่อประชาชนต้องการทำมาหากิน
ปัญหาแรกที่จะต้องเจอก็คือปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำ
วันนี้รัฐบาลใส่งบประมาณในการจัดการแหล่งน้ำไปที่กรมชลประทานจำนวนมากค่ะ เจ็ดหมื่น

ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นงบเพื่อสร้างแหล่งน้ำซ่อมอ่างเก็บน้ำ
แต่ระบบการกระจายน้ำไม่ทั่วถึงค่ะการ
การปัญหาการจัดการมีปัญหาดิฉันดูแผนของกรมชลประทาน
ถ้าเราต้องการกระจายน้ำให้ครอบคลุมทั่วประเทศต้องใช้เวลาถึงเจ็ดร้อยปีค่ะท่านประธาน
วันนี้ประชาชนรอไม่ได้รายรับเราไม่พอรายจ่าย
ไม่พอค่าครองชีพไม่พอค่าดอกเบี้ยค่ะในขณะที่พื้นที่ภาคอีสานเรามีน้ำใต้ดินที่อุดมสมบูรณ์มาก
และเทคโนโลยีเครื่องมือการขุดเจาะน้ำบาดานตอนนี้ก็มีความแม่นยำ
การขุดน้ำบาดานของกรมทรัพยากรน้ำบาดานทำให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ได้มากกว่าและทันเวลาค่ะ
แต่งบประมาณของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในปีหกหกเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งจุด
จาก สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านไปเป็น สองพันเก้าร้อยสิบ ล้าน
แต่ท่านการจัดงบเช่นนี้แสดงว่ารัฐบาลไม่เข้าใจปัญหา
และท่านก็ไม่รู้วิธีแก้ปัญหา
กรมชนประธานมีงบพัฒนาแหล่งน้ำจำนวนมาก
ดังนั้นเพื่อเป็นการใช้งบที่มีอยู่อย่างจำกัดให้ประชาชนได้ประโยชน์ทันที
รัฐบาลก็ไม่ต้องไปหางบเพิ่มที่ไหนค่ะ
เพียงแค่ยกโยกงบจากกรมชนประธานสักหมื่นล้านค่ะ
ไปที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาน
ก็จะเป็นการช่วยให้เกษตรกรทั่วภาคอีสาน
ได้มีน้ำเพื่อการเกษตรใช้ทุกครัวเรือนได้ทันที

นี่คือทางตันที่ใช้
นี่คืองบทางตันที่ไม่ได้ใช้เพื่อการแก้ปัญหาให้ประชาชนค่ะ
ขอภาพที่สามค่ะ

ก็ต้องมาดูที่งบการวิจัย
ของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีค่ะ
ดิฉันสงสัยมาตลอดเวลาค่ะ
ว่าประเทศของเรามีสถาบันวิจัยที่ดี

ถึงยังมีความล้าหลังด้านเทคโนโลยี
ดิฉันตั้งข้อสังเกตว่างบประมาณในส่วนนี้
ซึ่งอยู่ภายใต้กองทุนววน.
ยังตั้งโจทย์ไม่ตรงกับปัญหาของประเทศ
สภาวะวิกฤตเช่นนี้ค่ะ
วิจัยที่ควรให้ความสำคัญก็คือ
งานวิจัยระยะสั้นเห็นผลเร็ว

โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานวิจัยที่
นำไปสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากค่ะ
ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ
นอกจากการตั้งโจทย์ที่ไม่สอดคล้องกับปัญหา
กระทรวงยังมีปัญหาในการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ค่ะ
โดยงานวิจัยทำได้เพียงวิจัย

เกษตรกรต้องการรายได้
เมื่อที่ฉันไปดูในเล่มงบประมาณก็พบว่า

นี่คือปัญหาของการไม่บูรณาการ

ไร้ความหมายต่อการแก้ปัญหาของประชาชน
นี่คือทางตันของงบเพื่อการวิจัยค่ะ

เมื่อถึงเวลาที่ต้องทำเรื่องการขาย

ท่านประธานค่ะแนวทางการตลาด
ที่รัฐบาลคิดกันอยู่ทุกวันนี้
เป็นแนวคิดที่ล้าสมัยสิ้นหวังค่ะ

วันนี้แค่รัฐบาลคิดถึงเรื่องขายข้าว

ก็เป็นวิธีคิดที่ผิดแล้วค่ะ

ประเทศเรามีข้าวพื้นเมืองอยู่หลายร้อยสายพันธุ์
และแต่ละสายพันธุ์ก็มีกลิ่นที่ดี

เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค
ในขณะนี้มีคนกำลังจัดทำระบบการทดสอบกลิ่น
และรสของข้าวให้เป็นมาตรฐานสากล
เช่นเดียวกับการทดสอบกลิ่นกาแฟค่ะ

เราอาจจะทานข้าวเพียงหนึ่งชนิดกับกับข้าวหลายอย่าง
ในอนาคตเราอาจจะทานข้าวหลายสายพันธุ์กับกับข้าวเพียงหนึ่งอย่าง
ต่อไปเรื่องทานข้าวจะเป็นเรื่องสนุกค่ะ
ข้าวไทยต้องมีความหมายมากกว่าข้าวทั่วไป
ดังนั้นโครงการเกษตรผลิตพาณิชย์ขาย

จะสนับสนุนงานวิจัยและขยายผลอย่างไร
รัฐมนตรีพาณิชย์ก็ต้องหัดขายข้าว
ด้วยการขายกลิ่นขายรสชาติการขายสีสัน
และคุณประโยชน์ที่แตกต่างในเมล็ดข้าวค่ะ

การจัดสรรงบประมาณก็จะไม่ใช่การจัดสรรแบบสิ้นหวังค่ะ
แต่ทั้งหมดที่ได้ยกตัวอย่างมาทำให้เราได้เห็นภาพชัดว่า
รัฐบาลไม่เข้าใจปัญหาและแก้ปัญหาไม่เป็น
ไม่สามารถบูรณาการข้ามกรมข้ามกระทรวงได้
งบประมาณจึงไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนค่ะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ก็เข้าใจว่าการส่งเสริมนโยบายและงบประมาณ
เข้าใจว่าการส่งนโยบายและงบประมาณ

คือการแก้ปัญหาได้จบสิ้นแล้ว
ซึ่งมันเป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างมากค่ะ
เพราะนโยบายและงบประมาณมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น
ไม่ได้หมายถึงความสำเร็จของการแก้ปัญหาได้เลย

ระบบรัฐราชการซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญ
ที่ทำให้งบประมาณไม่แก้ปัญหาของประชาชน
ขอสไลด์สุดท้ายด้วยค่ะ
โดยหลักประชาชนคือผู้เลือกรัฐบาล
แล้วรัฐบาลของประชาชนเข้ามาบริหาร
โดยใช้งบประมาณและระบบราชการ
เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนนโยบายค่ะ

เขาก็จะสามารถบริหารงบประมาณ
เพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชน

และเพื่อไทยได้เคยทำมาก่อนค่ะ
ตรงกันข้ามถ้ารัฐที่ไม่ได้เห็นหัวของประชาชน
โครงการบริหารก็จะเปลี่ยนเป็นภาพขวามือค่ะ
ที่ประชาชนถูกตัดออกจากระบบเลย

คือมีแต่รัฐบาลกับข้าราชการ
แต่ยังคงใช้ประชาชนเป็นตัวประกัน
ใช้ปัญหาของประชาชนของประชาชนเป็นข้ออ้าง

และไม่ได้สนใจแก้ปัญหาของประชาชนเลยค่ะ
วันนี้เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า
รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันโอชานั้น
ทำได้เพียงการใช้งบประมาณ
เพื่อสร้างและหล่อเลี้ยงรัฐราชการ
เพื่อค้ำจุนอำนาจของตัวท่านเอง
โดยไม่คำนึงถึงการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนค่ะ
ด้วยเหตุผลนี้ดิฉันจึงขอเรียนกับท่านประธานว่า
ดิฉันไม่สามารถที่จะให้
งบประมาณฉบับสิ้นหวังนี้
ผ่านไปสู่ทางตันได้